และในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันหน่อยเที่ยวอย่างเดียวไม่พอ
เดี๋ยวจะไปดูวิถีชีวิตด้วยนะครับที่จังหวัดสตูนของชาวบ้านที่นั่น
เขาไปนี่เลยไป หาหอย รู้จักหอยไหมหอยหลอด
หอยหลอดหอยหลอด
นี่ครับมากันเป็นสิบยี่สิบชีวิตเลยล่ะครับ
ไปที่ชายหาดบ้านหัวหินตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ที่นี่เขาชื่อดังในเรื่องของการยอนหอยหลอด
แล้วนี่นะครับเขาไม่ใช่มาเก็บกันเล่นเขามาเก็บเพื่อเป็นการแข่งขัน
ถั่วต้วม เปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามาแข่งขันได้ด้วย
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมเทศกาลยอนหอยหลอด
และวัฒนธรรมพื้นบ้านละงูนะครับจริงมันคือช่วงของฤดูกาลจริงจริง
ในการหาหอยหลอดช่วงของเดือนมกราคมต้นปีแบบนี้
ชาวบ้านนะครับที่มาแข่งขันเนี่ยนะฮะก็จะไปเดินริมชายหาด
บริเวณลานหอยหลอดระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรก็อุปกรณ์มีอยู่สามอย่าง
คือ ถังใส่หอยเอาไว้ใส่หอย ก็คือถังที่ถือไปถือมา
ปูนขาวก็ต้องมี แล้วก็ก้านมะพร้าว เอาไว้แทงห เอาไว้หยอด อันนี้ไว้อะไรแย่
นี่คือวิธีการหาหอยหลอดนะครับ

เมื่อเจอกับรูหอยครับ
ก็เอาปูนแห่ไปที่บริเวณรู
จากนั้นก็ใช้ไม้ยอนที่เป็นก้านมะพร้าวเนี่ย
ทิ่มมันเข้าไปทิ่มมันเข้าไปแยงเข้าไป
คือหอยเนี่ยนะครับมันจะตอดอยู่ที่บริเวณก้านมะพร้าว
เสร็จปั๊บพอตอดปุ๊บดึงดีดึงดี.

ถั่วต้วมนั่นแหละ

มันต้องมีแบบเทคนิคเคล็ดลับนะ
มีเพราะว่าการหาหอยหลอดคุณผู้ชมครับ

คุณอย่าคิดว่ามันคือรูหอยนะ

วิธีสังเกตให้ดูที่มูลของมัน
มูลหอยหลอดสีเหลืองอ่อน

ที่ไหนมีมูลที่นั่นมีหอย

เป็นคำที่นักแข่งขันหาหอยที่นี่เขาท่องจำเอาไว้
นี่แหละครับเขาบอกว่าที่นี่นะที่อำเภอละงูเนี่ย
จะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าหอยที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์
ตัวมันจะใหญ่กว่าหอยหลอดปกติทั่วไป สามถึงสี่ เท่า
สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านที่ว่างเว้น

ราคาของหอยหลอดเนี่ยตัวเป้งอย่างนี้ที่นี่เนี่ยราคาเท่าไหร่
กิโลกรัมละสักประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบบาท
คือมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลักของที่นี่เลยนะ

โอ้โหใหญ่มากสี่นิ้วได้

เขาก็เลยจัดกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
และยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของตำบลละงู
และจังหวัดสตูนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว

คือบางพื้นที่บางจุด
เขาก็จะเปิดกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยว

เรียกได้ว่าไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน

ส่วนนี้เป็นการแข่งขันกันว่าใครจะหาได้เยอะที่สุด

แล้วเห็นมีเด็กมาด้วย

เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวบ้าน

แล้วก็เป็นวิถีชาวประมงที่จังหวัดสตูนเขาด้วย

ถูกไหมเราก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วย